ถึงการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงค่ะว่า
ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ

และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกคน
ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกสุขของประสบกนิกรชาวไทยทุกหย่อมย่า
แม้จะมีเพียง สิบสาม ชีวิตจาก เจ็ดสิบ ล้านชีวิต
ก็อยู่ในพระเนธพระกันของพระองค์ท่าน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
จากปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือเด็กและโค้ชทีมฟุตบอล
หมูป่าคาเดมี่แม่สายทั้ง สิบสาม คน
ที่พลัดหลงในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายในช่วงที่ผ่านมา
ตามที่มีรายงานข่าวมาอย่างต่อเนื่องนั้น
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใย

รวมถึงจะตั้งโรงครัวพระราชทาน
ให้กับครอบครัวและผู้ปฏิบัติงาน
และอาหารเครื่องดื่มแก่จิตอาสา

ให้ประสบความสำเร็จโดยสวัสดิภาพ
แม้จำนวนเพียง สิบสาม จากเกือบ เจ็ดสิบ ล้านชีวิต
ก็อยู่ในพระเนธพระกันของพระองค์ท่าน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ
เหตุการณ์นี้สะท้อนอะไรมากมายให้กับพวกเราทุกคน

หรือปล่อยให้วิกฤตนี้ผ่านเลยไป
โดยไม่ได้ชวนให้คิดหรือหยิบยกมาเป็นโอกาส
ในการจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมของเรา
อาทิน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวไทยที่รวมกันเป็นหนึ่ง

และร่วมกันแก้ไขทุกข์ให้เกิดสุข

อาจจะทำให้เกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหา
ทุกประการร่วมกันให้แคล้วคลาดและปลอดภัยนะครับ
นอกจากนี้ผมขอชื่นชมความพยายามร่วมกัน
และความทุ่มเทในการทำงานคนละไม้คนละมือ

ความสามารถของแต่ละคนแต่ละหน่วยงาน
นะครับด้วยการบูรณาการงานกัน
อย่างสามัคคีนะครับ
ช่วยกัน ทั้งอาสาสมัครจิตอาสาเจ้าที่จากหลากหลายสาขาสหวิทยาการพลเรือนตำรวจทหาร
ได้มีการระดมทรัพยากรเครื่องมืออุปกรณ์ที่มีศักยภาพมากที่สุด
และบุคลากรจากหน่วยงานที่เชี่ยวชาญมากที่สุดในแต่ละด้าน
จากทั่วทุกสารทิศของประเทศ มาบูรณาการกันอย่างมีระบบ
ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ก็ไม่ได้จำกัดแต่เพียงคนไทยหรือหน่วยงานของไทยเท่านั้น
ทั่วโลกก็ให้ความสนใจติดตามด้วยนะครับผมเห็นข่าวตอนผมไปต่างประเทศนะครับ
ก็มีข่าวออกทั่วโลกถึงความห่วงใย แล้วให้กำลังใจประเทศไทยในการแก้ปัญหานี้นะครับ
ทุกฝ่ายทุกประเทศต่างให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน
โดยเราได้รับความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยและนักประดาน้ำจากประเทศลาวเพื่อนบ้านใกล้ชิดของเรา
ผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำระดับโลกจากประเทศอังกฤษ ซึ่งเร่งรีบเดินทางเข้าพื้นที่ในทันที
ที่ได้รับการประสานจากรัฐบาลไทย รวมทั้งเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหาร จากกองกำลังสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิก
ซึ่งเชี่ยวชาญด้านการบรรเทาสาธารณภัย ก็ได้เดินทางมาพร้อมกับเครื่องมือค้นหาผู้รอดชีวิต
หรืออุปกรณ์ตรวจหาสัญญาณชีพที่ทันสมัยเป็นต้น
ทั้งนี้ในฐานะผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลไทย
ผมขอเป็นตัวแทนแสดงความขอบคุณและชื่นชมทุกคนทุกฝ่ายด้วยใจจริงอีกครั้งนะครับ